หลังจากที่เมื่อวานนี้นะคะเราได้นำเสนอไปว่ามีแม่ลูกคู่หนึ่งเนาะ
ออกมาตามหาสามีที่หายออกจากบ้านไป
ตั้งแต่ช่วงเย็นของวันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์นะคะ
ก็มีการเปิดเผยคลิปต่างนานานะคะแล้วก็เนี่ยเป็นภาพแม่ลูกคู่นี้นะคะ
เขาก็เหมือนกับมาร้องสื่อด้วยเนาะบอกว่าอยากให้ช่วยตามหาสามีให้หน่อย
สามีเนี่ยคือนายพยับอารีชมวัยสี่สิบปีนะคะ
คือคุณแม่เนี่ยโพสต์ตามหาสามีในโซเชียลแล้วก็ลูกสาว
คุณแม่เล่าว่าลูกสาวก็บอกว่าหนูก็อยากจะให้แม่เนี่ย ให้พ่อเห็นหนูด้วย
ก็เลยอัดคลิปลงไปหลังจากนั้นผู้สื่อข่าวพระทีวีที่สุพรรณบุรีเนี่ย
ก็ได้คุยกับคุณแม่แล้วก็น้อง นี่เมื่อวานนี้นี่ภาพเมื่อวานนี้ ใช่ค่ะ
อายุหกขวบค่ะคือสิ่งที่เธอรู้ล่าสุดก็คือว่ายี่สิบสี่กุมภาพันธ์ช่วงเย็น
กลับมาส่งที่บ้านแล้วก็บอกภรรยากับลูกบอกว่าเดี๋ยวจะออกไปดูงาน
คือสามีเป็นผู้รับเหมาบอกจะออกไปดูงาน

ไปเจอจุดสุดท้ายคือเห็นว่าสามีเนี่ย

สุดท้ายก็ต้องมีการเนี่ยโพสต์โค้งโพสต์คลิปในการตามหาผ่านทางโซเชียลนะคะ

ก็เป็นห่วงมีการไปแจ้งความเอาไว้แล้วด้วยค่ะ
ล่าสุดนะคะนางวิภาวีกับน้องข้าวหอมเนี่ย
ก็มาที่ศูนย์ข่าวไทยรัฐสุพรรณบุรี

อันนี้คือ คุณพ่อค่ะนายพยับ

คราวนี้เมื่อเมื่อวานมากันสองคนแม่ลูก
วันนี้มาสามคนพ่อแม่ลูกเลยนะคะ
ข้าวหอมดูสิดูสดใสเชียว
ใช่กอดพ่อไม่ปล่อยเลยนะคะก็นั่งข้างพ่อนี่แหละครับ
คือเธอก็ขอบคุณไทยรัฐทีวีนะคะ
ที่เป็นสื่อกลางในการช่วยตามหาในบอยหรือนายพยับสามีเนี่ยหลังจากที่หายตัวออกจากบ้านแล้วก็ติดต่อไม่ได้นานหลาย
วัน คือนายพยับเนี่ยกลับมาบ้านช่วงประมาณสี่ทุ่มเมื่อวานนี้เองค่ะ เมื่อวานนี้สี่ทุ่มกลับมาถึงบ้านเขาเล่าบอกว่า ครับ

เขาบอกว่าทุกครั้งที่ตาขวากระตุกเนี่ยมักจะเกิดเรื่องใหญ่ขึ้นกับเขา

พ่อเขาก็บอกว่าโอ้อยู่ไหนเนี่ยให้รีบกลับมาบ้านเลยนะ
ทุกคนเขาเป็นห่วงเขาตามหากันอยู่
จนกระทั่งสองทุ่มคุณวิภาวีเนี่ยนะคะ
ก็เลยโทรไปถามคุณพ่อของนายพยับ
ก็คือถามพ่อสามีเนาะว่าได้ติดต่อกับพยับบ้างไหม

สุดท้ายก็เลยรู้ว่าอ๋อนายพยับติดต่อคุณพ่อมาแล้ว
แล้วก็กลับถึงบ้านสี่ทุ่มโดยสวัสดิภาพ
อยากรู้ไหมว่าน้องข้าวหอมดีใจแค่ไหน
ที่คุณพ่อกลับมาแล้วก็มีการสัญญาคุณพ่อด้วยนะ

ขอบคุณสื่อ ไทยรัฐนะคะที่
ให้โอกาสหนูกระจายข่าวให้หนู
ทำให้เขาเห็นคลิปเห็นอะไรทำให้เขากลับมา

หนูอยากจะขอบคุณทุกสื่อช่องทางต่างทั้งในเฟซบุ๊คโซเชียลต่าง
ที่ช่วยแชร์ข้อมูลให้หนูทำให้อย่างไรก็ทำให้ลูกหนูได้ได้เจอพ่อเขา
เป็นเรื่องน่าดีใจแหละที่นายพยับกลับมาอย่างปลอดภัยเนาะ
แต่ทีนี้หลายคนสงสัยแน่นอนว่าแล้วเขาหายไปไหน
ตั้งเจ็ดวันติดต่อไม่ได้เขาบอกแบบนี้ค่ะ
เขามีเรื่องเครียดก่อนหน้านี้มีเรื่องเครียดคิดไม่ตก
ตัดสินใจออกไปทบทวนความคิดแล้วก็หาทางออกคนเดียว
ก็รู้สึกผิดนะแล้วก็รู้สึกเสียใจที่ทำให้ทุกคนเป็นห่วง
ขอโทษทุกคนด้วยตอนนี้คลายเครียดลงบ้างแล้ว
เห็นหน้าลูกเห็นหน้าครอบครัวก็ดีใจ
จากนี้เขาก็บอกว่าเขาจะเดินหน้าสู้ปัญหา
ไปพร้อมกับกำลังใจสำคัญอย่างคนในครอบครัว
ก็คือภรรยากับลูกสาว หลังจากได้เห็นคลิปน้องลูกสาว ก็ร้องไห้ เสียใจครับ รู้สึกผิดต้องขอโทษ ครอบครัว
จากที่ไป หาสาเหตุปัญหา ในการแก้ไข
ก็ยังเรื่องปัญหาส่วนตัวที่คิดไม่ตก
ไปศึกษาไปพักผ่อนสมอง
เพื่อที่จะหาวิธีการแก้แก้ไข

ก็คงต้อง ต่อสู้ เพื่อลูกสาว
ครอบครัว เพื่อคนที่เรารัก อ่าเป็นว่ายินดีด้วยนะคะที่กลับมาแล้วก็ปลอดภัยดีด้วย มีอะไรก็ช่วยกันคุยช่วยกันคิดเนาะ